ต่อกันที่สามหนุ่มคู่ซีจากวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่า

แล้วก็เบนสามหนุ่มเนี่ยนะเขาวนเวียนมาเจอกันเล่นละครเมื่อไหร่ก็เจอกันก็เลยกลายเป็นเพื่อนซีกันไปที่สำคัญคือเขามีกิจกรรม

กับหนุ่มเบนมาเมาส์มอยกันหน่อยหล่อนะจริงเนี่ย

แต่ว่าติดภารกิจอยู่คือต้องบอกว่าสัมภาษณ์มาเกือบประมาณสิบนาที
ยูโรทั้งเบนโอ้โหแซวกันสนั่นจนพี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยกรามค้าง
ที่เห็นใส่หน้ากากนี่คือกันกามค้างนะคุณผู้ชมค่ะ
ถามว่าใครหล่อสุดทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่ายกให้เข้มกันแล้วกัน
ส่วนใครน่ารักสุดเขาบอกว่ายกให้ยูโรก็แล้วกัน
ส่วนถ้าถามว่าใครรักคุณธรรมมากที่สุดก็ต้องยกให้หนุ่มเบนเขาว่าอย่างนี้
ชื่อจริงเขาไงสันติราชก็เลยรักคุณธรรมไปเลย
ถูกต้องค่ะนี่ไม่ได้มีสาระใดเลยอันนี้คือพี่แจ๊คเขาบอกไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ส่วนวันเปิดร้านกาแฟสุดชิค โมโซโยเดียของหนุ่มเบนที่ทางเข้าจังหวัดอยุธยายูโรก็ไปยินดีด้วยนะคะ
แต่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเอ้าเกิดเหตุอะไรไปฟังยูโรแล้วก็เบนกันหน่อยค่ะ
สนิทกัน สาม คนครับตอนครับก็มีพี่เข้มมีคุณเบนแล้วก็มีน้องยูโรครับ
ตอนแรกก็อยู่ไม่ค่อยได้แล้วครับหลังมาก็เราก็ซึมซับ ความ ป่วนของเขาเราก็เริ่มชินครับ

ตายแล้วอย่างเงี้ย เอากูตอบไม่มี

ครับ เป็นไงบ้าง แต่ว่าเสียเสียอย่างเดียวนะผมอยากบอกทุกคนว่าถ้าไปเนี่ยก็ต้องรอนิดนึง

โอ้โหผมไปบ่ายสามได้กินห้าโมงเย็น เรื่องจริง อันนี้จริง

หยอกหยอกหยอกหยอกถ้าไม่แซวไม่ดัง

ก็ไปกินก็อร่อยก็อย่างนั้นไป
ไปเถอะนะไปรอหน่อยละกันของดีมันก็ต้องรอหน่อยชื่อร้านอะไรนะขออีกทีเชอรี่ โมโซโยเดีย

ใช่ค่ะไปอุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชมนะ